ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสื
ถึงสามนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศนะครับ
เปิดเผยว่าสมาคมนั้นเตรียมทำหนังสือถึงสมาคมฟุตบอลประเทศญี่ปุ่น
เพื่อที่จะขอตัว สาม นักเตะทีมชาติไทยอย่างชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาและธีราทรบุญมาทันที่ไปร่วมค้าแข้งในศึกเจลีกนะครับให้กลับมาช่วยทัพนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยในการป้องกั
แชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบหก

ชมในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ทัพนักเตะไทยนั้น
จะได้สามดาวดังของทีมชาติไทยมาร่วมทีม

เนื่องจากปฏิทินของสมาคมกีฬาฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับ
กำหนดให้วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
เป็นช่วงของการแข่งขันอุ่นเครื่องของทีมในเจลีกครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ

เนื่องจากได้ทีมดังจากสามทวีปมาร่วมชิงชัยก็ประกอบไปด้วย
ไทยนะครับในฐานะเจ้าภาพและแชมป์เก่า สิบห้า สมัยปัจจุบันเป็นทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ของโลกครับ
จากนี้ก็มีทีมชาติสโลวาเกียนะครับ
อันดับที่ยี่สิบแปดของโลกจากทวิปยุโรป
ทีมอันดับที่เจ็ดสิบสามของโลกจากทวีปเอเชีย

อันดับที่เก้าสิบสามของโลกจากทวีปแอฟริกา